คดีที่มีชายชาวเกาหลีใต้
ถูกฆ่าหันศพแล้วก็เอาศพไปทิ้ง
ที่ป่าที่จังหวัดระยองนะฮะ
ก็ตกลงก็จับกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้ว
เป็นเพื่อนชาวเกาหลีใต้ด้วยกันนี่แหละ

ก็มาเช่าบ้านอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับ
ผู้ตายเนี่ยเป็นนายจ้างนะชื่อว่านายชูเวมยองหุ่น
เป็นเจ้าของ การเปิดเว็บไซต์ธุรกิจพนันออนไลน์ คนนี้คือผู้ตายนะฮะ
ส่วนสองคนที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยเป็นลูกจ้าง มือฆ่าหันศพชื่อว่านายคิมชางหุ่น
ส่วนอีกคนนึงเป็นโปรแกรมเมอร์คือคิมชังคุณเนี่ยเขาเป็นนักบัญชี
คนดูแลบัญชี คนนี้นะฮะอีกคนนึงเนี่ยเป็นโปรแกรมเมอร์ชื่อคิมฮยองจุน
เสื้อขาว ที่มามอบตัวคนแรกเลย ที่เขาบอกว่า เขาก็ไม่รู้เรื่องหรอก
อยู่ดีเขาก็ทะเลาะแล้วเขาก็ฆ่ากันตายแต่เขาอยู่ในเหตุการณ์มาเห็น
นายคิมชางหุ่นก็บังคับเขาว่าถ้าไม่อยากตายต้องมาช่วยเขาหั่นศพ
ค่ะก็เลยไปช่วยหั่นศพช่วยเอาศพไปทิ้ง ถูกต้องอีกคนนึงชื่อในเค
ตำรวจกันไว้เป็นพยาน ค่ะเพราะว่าเป็นคนเอารถมาให้ยืม ถูกต้อง
นะนี่คนนี้ในเค รถเนี่ยเป็นของภรรยาชาวไทย ตรวจสอบสอบสวนแล้วพบว่าก็ไม่รู้เรื่องหรอก
ก็คงจะรู้จักกันแล้วก็ขอยืมรถก็ให้รถเข้าไปนะครับ
นายคิมชังฮุนมือฆ่าเนี่ยบอกว่าโมโหที่นายชเวมยองฮุนเนี่ยให้เงินเดือนเขาแค่สามหมื่น
แต่อีกคนนึงที่เป็นโปรแกรมเมอร์ที่เรียกมาช่วยหั่นศพเนี่ยให้ตั้งแสนหนึ่ง
พอทะเลาะกันก็ถูกขู่ว่าเดี๋ยวจะไปจัดการครอบครัวเขาที่อยู่เกาหลีใต้ก็เลยฆ่าซะเลยนะครับ
ความคืบหน้าของคดีในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
พนักงานสอบสวนสภ.เมืองจังหวัดระยองได้นำตัวผู้ต้องหาชาวเกาหลีใต้ทั้งสองคนออกจากห้องคุมขังนะฮะ
วันนี้นำตัวไปส่งศาลจังหวัดระยองเพื่อฝากขังผลัดแรกในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นและอำพรางศพนะครับ
ซึ่งจากการเปิดเผยของตำรวจเนี่ยบอกว่าในคำร้องฝากขังพนักงานสอบสวนได้ยื่นคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหาด้วยนะครับ
เนื่องจากเป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญของประชาชนแล้วก็เป็นชาวต่างชาติไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งในไทยด้วย
ถ้าให้ประกันตัวไปก็เกรงว่าจะหลบหนีนะครับเพราะเข้าไทยมาก็เข้ามาอย่างผิดกฎหมายทางด่านชายแดนที่เข้ามาทางช่องทางธรรมชาติ
ผู้ต้องหาทั้งสองคน วันนี้เนี่ยตอนแรกก่อนจะพาไปศาลเนี่ยนอนหลับอยู่ในห้องคุมขังเนื่องจากร่างกายเนี่ยอ่อนเพลียอิดโรยเพราะว่าถูกเค้นสอบปากคำทั้งคืนอยู่เหมือนกันนะครับ
แล้วก็ถูกนำตัวไปทำแผนชี้จุดเกิดเหตุมาด้วย โดยนายคิมฮยองจุนที่เป็นโปรแกรมเมอร์นะครับที่ไปร่วมหั่นศพเนี่ยนะมีอาการเป็นไข้ตัวร้อนเล็กน้อยคาดว่าเกิดจากอากาศนะแล้วก็เครียดพนักงานสอบสวนเขาก็จัดยาแก้ไข้ให้กินไปละนะครับเนี่ยฮะ ฟุบเลย นะ ก็ทางศาลจังหวัดระยองไม่ให้ประกันตัวนะครับตามคำร้องคัด
ค้านการประกันตัวผู้ต้องหาของพนักงานสอบสวนเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็เลยคุมตัวชาวเกาหลีใต้ทั้งสองคนเข้าเรือนจำกลางจังหวัดระยองไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ อืม อ่านี่เป็นความ คืบหน้าของคดีนี้นะครับ ค่ะ